ไปต่อที่อ่างทองไปดูวิรกรรมของมนุษย์ป้ารายหนึ่งนะฮะ
ไปขโมยรถเข็นที่รับบินทบาทของพระสงฆ์หน้าตาเฉยเลยครับ

แค่นี้ก็ยังเอาพระสงฆ์ท่านเองก็แก่แล้วก็อาภาษณ์ด้วย
ยังจะไปขโมยของเขาอีกนะฮะ
ชาวบ้านนี่รุมประนามกันยับทีเดียวนะครับ
ทำทีเป็นไปนั่งอยู่ที่หน้าร้านค้าเนี่ยครับ
คุณป้าอายุสักประมาณเจ็ดสิบแล้วนะ
สักพักอ้าวไปเอื้อมหยิบรถเข็นของเขาไปซะอย่างนั้นแหละครับ
นะฮะแล้วก็เอาถุงที่ถือมาใส่ไป
เข็นออกไปลุกออกไปอย่างช้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มกว่าของวันที่สองที่ผ่านมา
เข็นที่ผู้หญิงคนนี้เอาไปเป็นของพระวัญชัย

ซึ่งเป็นพระสูงอายุแล้วก็อาภาษณ์ด้วยโรคมะเร็ง
แต่ว่าท่านก็ยังคงปฏิบัติกิจของสงฆ์คือออกบินทบาท

รุมสาบแช่งการกระทำของคุณป้าท่านนี้แหละครับ

อาจจะถือคงถือของไม่ไหวหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
โลกในแง่ดีคิดว่าคุณป้าอาจจะขอยืมก่อนละกัน
คุณป้าแบบก็ไม่เห็นมีเจ้าของมีคนลืมหรือเปล่า
อะไรแบบนี้ปากเข็นใส่ของไปแบบนี้นะฮะ
นายชายานวมจิตเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
เข็นจะถูกเก็บอยู่ตรงนี้ สามสี่ ปีแล้วนะ
เพราะจะทราบดีว่าเป็นของพระสงฆ์ที่จะมาบินทบาท
ก่อนจะพบว่าเอ๊ทำไมรถเข็นหายไป
นะฮะเขาบอกว่าเขาฐานะเป็นตัวแทนของชาวบ้าน
ก็อยากจะให้คุณป้าในภาพนี้อาจจะทราบข่าวหรือเป็นญาติญาติของคุณป้าเนี่ย
เอามาคืนพระท่านด้วยเพราะว่าพระท่านก็ชะลาแล้วนะครับ